ติดตามข่าวกับข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ ใครที่คิดถึงสามเณรทีมหมูป่า
เพราะว่าที่วัดพระธาตุดอยวาวจังหวัดเชียงราย เตรียมจัดพิธีลาสิกขาให้กับสามเณรทีมหมูป่าทั้ง สิบเอ็ด รูปแล้วนะคะ
หลังจากที่ได้บรรพชาอุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ครบ เก้า วันจริงๆเกิน เก้า วันด้วยเพราะว่าต้องรอเลิกศึกนะคะ
ส่วนพระเอกเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีกำหนดในการลาสิกขานะคะ ด้านพระวิรชัยพัทวีโรเดินทางไปทำพิธีแผ่เมตตาบริเวณหน้าถ้ำหลวงด้วยค่ะ
พระรัตนมุนีรองเจ้าอาวาสวัดพระแก้วและรักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เดินทางมาที่วัดพระธาตุดอยวาวตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เพื่อสอนการปฏิบัติตัวให้กับสามเณรสมาชิกทีมหมูป่า สิบเอ็ด รูป หลังจากลาสิกขาวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนพระเอกนั้นยังไม่มีกำหนดลาศิกขา คาดว่าจะอยู่จำพรรษาจนครบ สาม เดือนเลยค่ะ
ซึ่งรักษาการเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายได้มอบหนังสือพุทธธรรมให้กับพระเอก เพื่อเอาไว้ศึกษาในระหว่างครองสมณเพศด้วย
ขณะเดียวกันพระเอกแล้วก็สามเณรทีมหมูป่านะคะ ยังได้ทำการขอขมาพระครูประยุทธ์เจติยานุการ รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาว
และขอบคุณที่อบรมสั่งสอนพระธรรมวินัยในช่วงที่อยู่ในวัดพระธาตุดอยวาวค่ะ
สามเณรทั้ง สิบเอ็ด รูปตอบพร้อมกันว่าอยากฉันหมูกระทะแล้วก็ไอศครีมค่ะ
ทางคณะกรรมการวัดและสมาชิกกาชาติแม่สายนะคะ
ก็เลยสั่งหมูกระทะมาเลี้ยงพัฒนาหารเพลให้กับสามเณร
ส่วนทางด้านคณาจารย์แล้วก็นักเรียนในพื้นที่อำเภอแม่สายจำนวนมากนะคะ
เดินทางมาช่วยกันเตรียมพื้นที่จัดพิธีลาศิกขาให้กับสามเณรทีมหมูป่า สิบเอ็ด รูป
แล้วก็จัดนิทัศกาลขอบคุณคนทั้งโลกเลยค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ทีมหมูป่านั้นต้องติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
จนกระทั่งมีคนจากทั่วโลกที่ส่งทั้งแรงกายแรงใจมาช่วยเหลือ
และก็สามารถช่วยทั้งหมดออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
จะมีการนำภาพทั้งหมดนี้แหละค่ะไปติดไว้รอบพระธาตุดอยวาวในวันพรุ่งนี้
และจะมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนวตรีสมานกุนันหรือจ่าแซม
ที่เสียชีวิตขณะที่เข้าช่วยเหลือทีมหมูป่าด้วยค่ะ
เวลาประมาณห้าโมงเย็น เราจัดกิจกรรมณที่ลานพระธาตุดอยวาวโดยใช้ชื่อว่าขอบคุณคนทั้งโลก
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางคณะพระภิกษุสามเณรและก็ศรัทธาสาธุชนคณะครูจากโรงเรียนต่างๆ
ได้ร่วมใจกันจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายตั้งแต่ช่วงที่หมูป่าทั้ง สิบสาม คนได้ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ซึ่งมีภาพทั้งหมด สี่พัน กว่าภาพ จะจัดนิทรรศการขอบคุณคนทั้งโลก
ในกิจกรรมต่างๆนั้นก็จะจัดนิทรรศการ เช่น
ประมาณ สิบสอง บูธในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ขณะที่พระวิรชัยพัทวีโรหรือว่า
พลตำรวจเอกวิราชัยทรงเมตตานี่แหละค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกับพระสงฆ์ที่เป็นข้าราชการตำรวจหลายรูปเดินทางไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายวันนี้ด้วยนะคะ เพื่อไปทำพิธีตั้งจิตอธิษฐาน
และแผ่เมตตาบริเวณหน้าถ้ำหลวงด้วยค่ะ